การสร้างอาชีพสร้างรายได้กันบ้าง
ช่วงนี้ดอกดาวเรืองขายดีมากเลยนะคุณผู้ชม
ปกติก็ขายดีอยู่แล้วเพราะต้องใช้ไหว้พระ
แต่ช่วงหน้าเลือกตั้งนี่ขายดีกันสุดไปเลย
เขาอยู่ที่ไหนแล้วปลูกอย่างไรพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ

ปลูกกันแบบนี้กินพื้นที่มากมายถึง สามถึงสี่ ไร่เลยนะคะ
ทุ่งเอ๋ยทุ่งดาวเรืองมันสีงามเรืองลือไปไกล
อะไรของคุณ ดีคุณสามารถด้นสดได้งั้นคุณจะแต่งเพลงดาวเรืองให้ดิฉันอีกหน่อยละกัน ไม่รู้พูดไปเรื่อย
ทุ่งเอ๋ยทุ่งดาวเรืองงามประเทืองที่จุงเบย

พาคุณผู้ชมไปที่นี่บ้านศรีวิไลหมู่แปดตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
พอแล้ว พอแล้วไปของคุณเนี่ย
คุณผู้ชมจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นของคุณบรรจบตะวัน
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่การเงินที่โรงพยาบาลมหาสารคาม
คุณบรรจบเนี่ยบอกว่ามีน้องที่ทำงานด้วยกันเนี่ยมาชวนไปไหมไปไหม ไปปลูกดอกดาวเรืองกัน ไปไหม ครับ
เธอก็เลยตัดสินใจค่ะไปศึกษาแล้วก็คุยกับครอบครัวดูซิว่าเดี๋ยวจะขอใช้ที่ดินที่มันเป็นแปลงว่างเปล่า
ที่มีอยู่สามแปลงแปลงละสามสี่ไร่มาปลูกดาวเรืองกันได้ไหม
แล้วก็จะใช้เวลาว่างจากการทำงานประจำที่โรงพยาบาลนั่นแหละมาปลูกดาวเรืองเป็นอาชีพเสริม
ทำช่วงเช้าเสร็จแล้วก็ไปทำงานเลิกงานปุ๊บตอนเย็นก็มาดูดาวเรืองแบบนี้
แล้วคุณผู้ชมค่ะการปลูกดาวเรืองมันไม่ได้ใช้ความยุ่งยากวุ่นวายแล้วไม่ได้ใช้เวลาอะไรเยอะ
โหส่งขายให้กับวัดป่าวังน้ำเย็นในราคาดอกละสี่สิบสตางค์
นี่ดูเหมือนน้อยนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าคิดเป็นเงินแล้วก็วันวันหนึ่งประมาณ สองสามพันบาท
ต่อวันนะจ๊ะต่อวันคุณลองคูณดูเอาแล้วกัน
แล้วตอนนี้ยอดที่สั่งดอกดาวเรืองก็เพิ่มขึ้นเรื่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรจาก พระที่วัดป่าวังน้ำเย็นกันเยอะด้วย

นี่ขนาดส่งที่วัดแห่งนี้แห่งเดียวนะยังได้ขนาดนี้
คือช่วงนี้เอาจริงดาวเรืองมันแพงขึ้นมากเพราะเป็นที่ต้องการสูง
จากหลายปัจจัยหลายความต้องการ

และยิ่งช่วงนี้เลือกตั้ง สอสอต่างใช่ไหม อืม
ผู้รับสมัครเลือกตั้งสอสอเขาก็ต้องเอาไปใช้มันก็มีเหมือนกัน

เออก็ปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นดอกไม้ประจำบ้านก็ได้
เอาไว้ไหว้พระที่บ้านหรือจะปลูกขายก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะคะ